ฉันขอเนี่ยเดินหน้าลุยเปิดตัวเพลงใหม่ทันทีเลยนะคะ
แปลว่าไม่สนใจหรอกนะฉันจะหาใหม่

พร้อมกับฝากออดอ้อนนะคะเจ้าภาพที่จัดงานทั้งหลายเนี่ย

เพราะพร้อมมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงทุกคนแล้วจ้า
ก็เดี๋ยวดูอีกสักรอบนึงว่าอีกสักหน่อยว่า

ถ้ามีอีกรอบนึงเราก็ค่อยไปแจ้งความ
แต่ว่าตอนนี้มันส่งมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยผ่านได้ค่ะ
อยากให้แบบคนที่เป็นลักษณะจิตแบบนี้ให้
ให้แบบจัดการกับตัวเองใหม่ดีกว่าแล้วก็หรือไม่ก็ควรไปแบบรักษา
ไม่ควรที่จะเอาคนอื่นหรือเอาคนอื่นมาแบบว่าสำเร็จความไข้ตัวเอง
อะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันมันไม่มีประโยชน์มันน่าเกลียดมากเลย เออเนี่ย
คุณธัญญาเนี่ยเขาก็ได้บอกให้เราฟังนะ

ยืนยันนะว่าถ้าไม่หยุดเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดีคุณผู้ชม

ก็ขอให้จับตัวได้เร็วแล้วกันนะคะแล้วก็ส่งมาแบบนี้
ไม่น่ารักเลยนักร้องเขาไม่ได้ชอบหรอกค่ะ
ไปดูต่อแล้วกันนะคะอีกหนึ่งสาวค่ะด้านตลกสาวคุณหนึ่งก่อนบ่ายค่ะ
ก็โดนถล่มเละเลยค่ะวิจารณ์ว่าเกาะผ้าเหลืองดัง

หลังเจ้าตัวค่ะหอบเงินสดถึงสองล้านบาทนะ
เพราะทางวัดได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดนั่นเองค่ะ
เข้าใจและไม่โกรธคอมเมนต์ที่คิดต่าง
เพราะเขาไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดเวลา
แล้วก็ไม่ได้ทราบทุกเรื่องราวของเรา
ว่าได้ทำบุญที่ไหนไปกับใครและช่วยใครบ้างในแต่ละวัน
เพราะหนึ่งค่ะก็ไม่ได้โพสต์นะคะ
ทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณทุกกำลังใจ
และขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วง
ยังไงก็อย่าท้อเดินหน้าทำบุญต่อไปนะคะ
เอาล่ะถ้าจิตใจเราดีคิดดีนะ
เชื่อว่าสิ่งดีจะตามมาอย่างแน่นอนนะคะ